เอาไปต่อกันที่คุณพ่อลูกแฝดกันบ้างค่ะ
ตอนนี้เพิ่งปล่อยซิงเกิลเดี่ยวซิงเกิลแรกออกมา
เป็นภาษาอังกฤษล้วนเลยต้องเรียกได้ว่า

ถ้าที่ฉันจำไม่ผิดตอนนี้ยอดวิวแบบเยอะมากจริง
เขาก็รวมตัวกันกับแก๊งเพื่อนแรปเปอร์เนี่ย
ล่าสุดค่ะพี่เวย์เขาขอโชว์เดี่ยวบ้าง
อัลบั้มผลงานเพลงที่ทำออกมาในรูปแบบภาษาอังกฤษ
ประเดิมซิงเกิ้ลแรกนี่ด้วยเพลงชื่อเก๋อย่างเย่เย่เย่
เจ้าตัวตั้งใจนำเสนอความเป็นแรปเปอร์ไทย
ให้ก้าวไปสู่ระดับโลกเลยทีเดียวค่ะระดับอินเตอร์นะคุณ
เอ็ม วี เนี่ยเขาไปยกกองถ่ายไปที่นู้นนิวยอร์กอเมริกา

ก็จะถ่ายทอดเรื่องราวในช่วงเวลาดีของคุณพ่อแรปเปอร์
กับกลุ่มเพื่อนสนิทที่เติบโตมาด้วยกันค่ะ
ส่วนจุดขายของเพลงนี้ไม่มีท่อนแรปนะ
เพราะว่าเน้นท่อนร้องเป็นเพลงแบบช้าแต่มีจังหวะ
ได้โชว์เสียงร้อง ได้โชว์เสียงร้องของพี่เวย์นะแบบเต็มทั้งเพลงเลย
แล้วก็บอกเลยว่าจากการเดินสายโปรโมทที่ต่างประเทศ
กระแสตอบรับแบบเย่เย่เย่เย่เย่
ดีเลยพี่เวย์ว่าไง
เป็นซิงเกิล แรกที่เป็นภาษาอังกฤษเดียว
แล้วก็ร้องเพลงทั้งเพลงครับมันไม่ได้แรปครับ
ไม่ได้ยากอะครับแค่ต้องมั่นใจในความ

เพราะว่าทั้งทั้งเพลงคือการร้องครับ
แล้วก็ปกติก็จะจะเป็นแบบแนวแรปใช่ไหม
พูดถึงแบบเพื่อนเพื่อนตั้งแต่เด็กที่แบบอยู่ด้วยกันมา
สนุกสนานแบบไปบาร์บีคิวไปชิลกัน
คือมันไม่ได้มีความหมายที่ลึกไปกว่านั้นนะครับ
ไปเปิดตัวที่ญี่ปุ่นมาครับไปเล่น
เปิดเพลงนี้ครับ แล้วก็อ่าหลังจากนั้นก็ไปทัวร์สื่อที่อเมริกา
เกินคาดครับเพราะว่าจริงเราก็ยังไม่ได้โปรโมทในเมืองไทย

ฉันฟังแล้วก็เป็นประมาณว่าใช้ชีวิตแบบไม่ต้องเร่งรีบอะไร
นั่งชิวให้มีเวลานั่งขับรถชิลไปกับเธอ
Slow life ชิลชิล yeah yeah.
หน้านี้เขาเพิ่งปล่อยเพลงอันนี้มาไม่ไหวแล้ว

ต้องรอลุ้นของคุณเวย์นะนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เขาออกมาแบบร้องเดี่ยว

ฉันไม่สามารถร้องกับแบบเขาได้ไงมันเร็วมาก
แต่หลายคนบอกว่าให้ดีพี่เวย์ช่วยเติมซับไทยด้วย
เออเดี๋ยวจะได้เข้าใจพร้อมกัน